ในวงการบันเทิงนอกจากจะมูเตลูแล้วเนี่ย
หลายคนนะคะยังเป็นสิทธิ์มีครูค่ะ
ซึ่งการทำงานเนี่ยเวลาเขาจะขึ้นแสดงเมื่อไหร่
การไหว้หรือบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือเนี่ย

เพื่อให้มีแรงใจเพื่อให้มีความมั่นใจนั่นเอง
ดูอย่างตำนานหมอลำคนนี้ค่ะแม่นกน้อยอุไรพร
บวงสวงสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาเลิกเอาชัยกับเขาด้วยเหมือนกัน
นกน้อยอุไรพรนะคะตำนานหมอลำแห่งวงเสียงอีสาน
ขอเอาเลิกเอาใช้ด้วยการสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เคารพนับถือ

และขอให้การแสดงของวงเสียงอีสานเป็นไปอย่างราบรื่น
โดยภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้นะคะ
นกน้อยเขานำทีมแฟนคลับที่เดินทางมาจากกรุงเทพ
มาร่วมพิธีบวงสวงศาลปู่ขุนเดช

ห้าคือบ้านเลขที่ของแม่นกน้อยเขาที่จังหวัดอุดรธานีคุณผู้ชม

ทั้งของขาวทั้งของหวานผลไม้

ก่อนจะพาไปสักการะรูปปั้นองค์พญานาค
ขอพรให้พ่อปู่ศรีสุโธและแม่ย่าศรีปฐุมมา
ปกปักรักษาแฟนคลับที่เดินทางมาด้วย
ไม่ใช่แค่นำกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่างเดียวนะคุณผู้ชมนะ
มาถึงบ้านระดับหมอลำระดับตำนานทั้งทีเนี่ย

พาแฟนคลับโชว์ลีลารำฟ้อนนี่เป็นยังไงคะ

คุณผู้ชมเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูภาพบางช่วงบางตอนกันหน่อย
แต่เตือนก่อนนะคะอย่ากระพริบตา
เพราะรำเสร็จเขาจะพาไปดูตัวเลขทูบที่จุดไว้ตั้งแต่เริ่มพิธีด้วย
ไปชมกันค่ะ องลงแล้ววันนี้พุ่นโอ้ยนอน ดูบ้านกับคนอื่นเลย สรุปเลขอะไรนะหนู เก้าเหรอ?

แฟนคลับทีมงานดูทันกันไหมคะ
คุณพี่คนสุดท้ายทำดีมากเลยนะเลขอะไร
เลขหกเจ็ดเก้าค่ะเป็นเลขที่เขาจุดทูปไปตั้งแต่ตอนเริ่มพิธีอะ
แต่ไม่จริงนะมันแล้วแต่คนมอง
ส่วนตัวเรามองเลขตัวท้ายสุดเป็นแบบกลมขดด้วยกัน

เขาเรียกว่าตาดีได้ตาร้ายเสียแล้วแต่ดวงใครดวงมันอย่างนี้หรือเปล่าพี่แจ๊ค
ใช่นะคะก็รอลุ้นกันนะคะก็เขาเรียกอะไรเดือนละสองครั้ง